หลายคนนะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการครอบครองปืนแหละว่า
เดี๋ยวนี้เหตุการณ์พวกอาจกรรมต่างมันเกิดขึ้นง่าย
เพราะว่าปืนอยู่ที่มือใครก็ได้หามาจากไหนก็ได้
มีผู้ชายคนนึงนะคะทะเลาะกับลุงเขยของตัวเอง
คือลุงเขยมาบอกว่าเขาไปลักลอบตัดไม้ไผ่
แล้วก็ทะเลาะกันด่าทอมีปากเสียงกันรุนแรง
โมโหคุมอารมณ์ไม่อยู่ควักปืนแก๊ปยิงลุงเขยจนบาดเจ็บเลยนะคะ
ชุดสืบสวนสพศรีมหาโพธิเข้าควบคุมตัวนายประวีจำเรืองวัย สี่สิบสาม ปีค่ะ
ที่ก่อเหตุใช้ปืนแก๊ปยิงนายนานแสงเกตวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีลุงเขยของตัวเองจนบาดเจ็บนะคะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ
จากนั้นก็นำตัวนายประวีไปตรวจสอบบนบ้านพัก
ก็เจอปืนแก๊ปวางพิงอยู่ที่ต้นเสากลางบ้านพร้อมกับอุปกรณ์ก็เลยยึดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านของนายนานผู้ได้รับบาดเจ็บก็มีคราบเลือดหยดเป็นทางนะคะ
ซึ่งญาติเนี่ยนำตัวนายนานส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วและยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดด้วย
สอบสวนนายประวีผู้ต้องหาเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะตัวเขากับนายนานเนี่ยทะเลาะกันอยู่
ทะเลาะกันเรื่องไม้ไผ่ค่ะนายนานมากล่าวหาว่าเขาไปลักตัดไม้ไผ่
แล้วก็ต่อว่าต่างนานาจนทำให้เขาเกิดความโมโห
ก็เลยเอาปืนแก๊ปเนี่ยยิงเข้าไปเลย
จากนั้นตัวเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็รอตำรวจอยู่ที่บ้านพักนี่แหละ